คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปช่วยกันหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
แม่เจ้างูเหลือมตัวนี้มันไปฟังเพลงพี่ตูนมาเหรอ
ก็อยากจะเห็นงูเหลือมบินได้
หรือยังไงมันเลยขึ้นไปที่สูงสูง
ลำบากแล้วครับงานนี้พี่กูภัยต้องไปช่วยมันลงมา
ฮะ แค่รออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไปหา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นแหละดี
รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน
จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเธอ โอ้ โอ้ย
มันโรแมนติกจังเลยเนอะ
เราก็นึกว่ามันไปฟังเพลงพี่ตูน

ไปฟังเพลงพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มมา
ก็จะได้ดูโรแมนติกขึ้นหน่อยไง
ก็ต้องนั่งกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไปแบบนี้
เพื่อไปหาครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
ต้องไปพึ่งพารถกระเช้าขององค์การบริหารส่วนตำบลลาน

งูเหลือมมันนอนขดอยู่บนสาราวัดเนินกรวดนะครับ
ที่มีความสูงกว่าสิบห้าเมตรนะสิบห้าเมตรสูงนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องพยายามครับใช้อุปกรณ์บ่วงคล้องไปที่คอของมัน
มันก็ไม่ยอมชูคอมาให้สักที หันหลังให้ดูแต่หาง
ให้เห็นแต่ลำตัวหัวไม่มี โอ้ยไม่ยอมหันมาเลย
เอ้าคนที่อยู่ข้างล่างทำไงลุ้นดิครับแล้วก็ให้กำลังใจกันไปด้วย
นานนะกว่าจะจัดการกับเจ้างูเหลือมตัวนี้ลงมาได้ ค่ะ
นาทีก็มันสู้หน้าดูไม่ยอมเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้จับง่าย
หรอกงานนี้ปาดเหงื่อขาสั่นกันไปหมดทำไมจะไม่สั่นอะ
ก็สูงขนาดนั้นนะเป็นผมผมก็สั่นนะ
เออเอาเอาลงมาเอาลงมา
ในช่วงที่เอาลงมาได้คุณผู้ชมดูดูดิ นี่นี่ เอาลงมาแล้ว
ความยาวของมัน สามเมตรครึ่ง

เกือบแล้วเกือบจะสี่เมตรอยู่แล้ว
แล้วดูดูดูดูมัน

ยืดเส้นยืดสายหน่อย

สุดท้ายก็จับลงไปได้นะครับ
แล้วก็จะทำการเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ
อันนี้เป็นช่วงที่มันกำลังเลื้อยหลบอยู่นะ
ถามว่าไอ้งูเหลือมตัวนี้มันขึ้นไปทำไม
คืองูเหลือมตัวนี้คงจะมีความต้องการที่อยากจะกินอาหารชั้นสูง

ก็เลยขึ้นไปสูงถึงสิบห้าเมตรบนหลังคา
ต้องบอกว่าเป็นงูเหลือมที่หัวสูงมากเหมือนกัน ใช่ไหม

ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมาเป็นงูเหลือมติดดิน

ภัยทั้งคนทั้งงูทั้งนกก็ดีแล้ว